กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาและสมาชิกรัฐสภาที่เคารพทุกท่าน
กับผมพริษฐ์วัชรสินในฐานะตัวแทนของประชาชน

ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราฉบับนี้

ที่อยากเห็นประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ
และระบบการเมืองที่เป็นธรรมกับทุกความฝันของทุกคนในประเทศ
ผมขออนุญาตเริ่มต้นวันนี้โดยการชี้แจง
ถึง การบริหารจัดการเวลาสามชั่วโมง
ในเมื่อเนื้อหาของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราของเรามีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ
เราจึงจะขออนุญาตแบ่งเวลาดังนี้นะครับจะขออนุญาตใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
หรือหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับในการอภิปรายและก็ อธิบาย
ถึงหลักการและก็เหตุผล เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
โดยจะมีผู้อภิปรายสองท่านมีกระผมพริษฐ์วัชรสินธุ์ในช่วงครึ่งแรก
แล้วก็มีอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลในช่วงที่สอง
ก่อนที่เราจะเปิดรับฟังการอภิปรายจากสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน
แล้วก็ลุกขึ้นมาตอบคำคำถาม ครับ ข้อโต้แย้งคุณ อย่าลืม

ครับครับครับ
ในเมื่อรัฐมนูลนะครับเป็นกฎกติกาสูงสุดของประเทศ
การอธิบายถึงหลักการและเหตุผลของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้
ก็จำเป็นครับที่จะต้องเริ่มต้นจากการอภิปรายให้เห็นถึงปัญหา
ในภาพรวมของประเทศและทำให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้น
เป็นอุปสรรคอย่างไรต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน
ผมเลยอยากจะเริ่มต้นวันนี้นะครับด้วยการเล่าถึงผู้ป่วยคนหนึ่ง

ผู้ป่วยคนนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นผู้ป่วยที่ทุกท่านในที่นี้รัก
เป็นห่วง และก็อยากจะรักษาให้เขาหายดีขึ้น
ปัจจุบันถึงแม้ผู้ป่วยคนนี้กำลังจะฟื้นฟูจากโรคโควิด
แต่ผู้ป่วยคนนี้ยังต้องประสบกับอีกสามโรคร้ายแรงในร่างกายเขา

ที่โควิดมาซ้ำเติมให้การเขาทรุดหนักลง
และที่เขายังต้องเผชิญอยู่ถึงแม้โควิดจะหายไป
โรคที่หนึ่งนะครับคือโรคเศรษฐกิจอ่อนแอ
ที่ทำให้ประเทศเรานั้นมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ

โรคที่สองนะครับคือโรคของความเหลื่อมล้ำเรื้อรัง
ที่ทำให้โอกาสในชีวิตของคนแต่ละคนในประเทศนี้
ขึ้นอยู่กับโชคชะตามากกว่าความสามารถ
โรคที่สามหรือโรคสุดท้ายนะครับที่ประเทศไทยกำลังเผชิญ
ก็คือโรคประชาธิปไตยหลอกลวง
ที่เป็นประชาธิปไตยในเพียงแค่ในนามแต่ไม่ใช่ในการปฏิบัติจริง
คำถามที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเรียนถามสมาชิกรัฐสภาในวันนี้นะครับ
ก็คือเราจะมาร่วมกันรักษาผู้ป่วยคนนี้อย่างไร
เราเห็นนะครับว่าที่ผ่านมาหลายฝ่ายครับก็พยายามจะเสนอยานานาชนิด
เพื่อพยายามมาบรรเทาอาการของโรคร้ายแรงสามโรคนี้
แต่ไม่ว่าจะเป็นยาที่ชื่อว่าการปฏิรูประบบราชการ
ไม่ว่าจะเป็นยาที่ชื่อว่าการสร้างรัฐสวัสดิการ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นยาที่ชื่อว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
เสนอไปทีไรครับยาเหล่านี้ก็กลับถูกปฏิเสธ
เพราะร่างกายของประเทศไทยนั้นได้ถูกครอบงำโดยไวรัสตัวหนึ่งครับ

พอประชาชนทั่วประเทศเริ่มหันมาสังเกตนะครับ
ว่าอาการของผู้ป่วยคนนี้เนี่ยมีความสุดหนักมากขึ้นในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมา
ซึ่งตรงกับระยะเวลาที่คณะรัฐประหารนั้นได้ทำการรัฐประหารในปี ห้า

หลายคนก็สรุปครับว่าไวรัสตัวนี้อาจจะมีชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
การวินิจฉัยแบบนี้นะครับก็ทำให้หลายคนเกิดข้อสรุปว่า
ถ้าหากเราสามารถกำจัดไวรัสตัวนี้ได้
ทำให้พลเอกประยุทธ์ลาออกหรือพ้นจากตำแหน่ง
ผู้ป่วยของเรานั้นก็จะหายจากโรคทุกชนิดแล้วก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
แต่ผมและทีมไม่คิดว่ามันจะจบง่ายแค่นั้นนะครับ
เพราะสิ่งที่มันอันตรายกว่าพลเอกประยุทธ์ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าระบอบประยุทธ์
ระบอบประยุทธ์ที่ผมพูดถึงในแง่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงตัวพลเอกประยุทธ์ในฐานะตัวบุคคล
แต่หมายถึงโครงสร้างและกลไกที่พลเอกประยุทธ์และเครือข่าย
ได้สร้างขึ้นมาตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาและควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ
เพื่อรักษาผลประโยชน์และอำนาจของกันและกัน
แน่นอนครับว่าเกราะกายสิทธิ์ชิ้นพิเศษที่ค้ำจุนระบอบประยุทธ์
ยังสามารถอยู่ในอำนาจได้ไม่ว่าเขาจะบริหารประเทศจนป่วยแค่ไหน
ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้า
ที่ทางกลุ่มเราต้องการจะเสนอให้มีการแก้ไขในวันนี้
ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยคือรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน
รัฐมนูลสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อน
โดยกว่ารัฐมนูลของระบอบประยุทธ์เพื่อระบอบประยุทธ์โดยระบอบประยุทธ์
หากเราวิเคราะห์ตั้งแต่ที่มากระบวนการและเนื้อหา
เราจะเห็นว่ารัฐมนุนหกสิบนั้นถูกเขียนขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้น
นั่นก็คือการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์
ถ้าเรามาดูในส่วนของที่มาเราจะเห็นนะครับ
ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบนั้นถูกเขียนโดยคนไม่กี่คนของคอสช.
โดยไม่ได้เปิดรับฟังความเห็นของประชาชนในวงกว้าง
ถ้าเราอยากจะวิเคราะห์ถึงเจตนานะครับ
ผมก็อยากจะหยิบยกคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของประเทศเรา
ที่เคยป่าวประกาศไว้ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกดีไซน์มาเพื่อพวกเรา
ในส่วนของกระบวนการจริงอยู่นะครับ
ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีการผ่านการรับรองโดยประชามติเมื่อปี สองพันห้า
แต่การจัดทำประชามติในครั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นการจัดทำประชามติที่เสรีและเป็นธรรม
ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถรณรงค์ได้อย่างเท่าเทียมกันบนกติกาที่เป็นธรรม
ฝ่ายที่สนับสนุนแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เพราะว่าหน่วยงานของรัฐนั้นมีการสรุปข้อดีของรัฐธรรมนูญหกสิบ นั้น
ส่งไปถึงที่บ้านของประชาชนทุกคนทั่วประเทศ
แต่ฝ่ายที่ต้องการจะคัดค้านหรือรณรงค์ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้น
เพราะเพียงแค่ออกมารณรงค์นั้นก็ทำให้ประชาชนเกือบสองร้อยคน
ถูกจับกลุ่มและก็ดำเนินคดี

ที่นำมาสู่ปัญหาณปัจจุบันของการที่เรามีสวที่มาจากการแต่งตั้ง

ก็ถูกเขียนให้ซับซ้อนและก็ชี้นำ

ยังคิดจะหยิบยกตัวเลข สิบหก ล้านเสียง

มาเป็นข้ออ้างในการสกัดกั้นการแก้ไขรัฐมนูลในวันนี้

ว่า สิบหก ล้าน สิบหก ล้านคนที่ลงคะแนนในวันนั้น
ก็ไม่ได้เห็นชอบกับการใช้รัฐมนูญฉบับนี้ไปตลอดการ

ที่อนุญาตให้มีการแก้ไขรัฐมนูญฉบับนี้ได้

ว่าท่านเองก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร

รัฐธรรมนูลที่ถูกเสนอในประชามติวันนั้น
ก็ไม่ใช่ร่างเดียวกับรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ

ก็ได้ขยายอำนาจของหลายๆสถาบันทางการเมือง

แต่ระบอบประยุทธ์สามารถควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ

หรือว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

แต่เป็นการพยายามจะสกัดการแข่งขัน

กรรมการก็ตัดสินให้ชนะได้ในทุกยก

ผู้ป่วยของเราก็จะต้องล้มป่วยอีกครั้งหนึ่ง

ไวรัสสายพันธุ์เดียวกันในอนาคต

ที่ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในสมการ

ผ่านการจ่ายยาที่ช่วยบรรเทาอาการ

แต่เช่นเดียวกับวัคซีนแก้โควิด

ว่ากว่าวัคซีนเข็มที่สองนั้นจะมา

ครั้งเพื่อรับรองให้มีการแต่งตั้งสสร.

โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งอีกทีหนึ่ง

เข็มที่หนึ่งให้กับประเทศไทย

ในการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์

ที่เป็นการพยายามจะปลดอาวุธสี่อย่าง
ระบอบประยุทธ์ใช้ในการสืบทอดอำนาจ
โดยผมนั้นจะเป็นผู้ที่แจงทั้งหมดสองข้อเสนอ
และอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกแสงกนกกุล
จะเป็นผู้ชี้แจงอีกสองข้อเสนอ

มาเป็นระบบสภาเดียวที่มีแต่สภาผู้แทนราษฎร

เห็นพ้องต้องกันในสองประเด็น

ที่ผมอยากจะเชิญสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนั้น
มาร่วมพร้อมเดินไปกับผมในวันนี้

ขาดความชอบธรรมในเชิงประชาธิปไตย

ก็จะมีบางแห่งที่ที่มีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง
ก็จะมีบางแห่งที่มีวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง

สมการที่สำคัญที่สุดในการออกแบบวุฒิสภา

ถ้าวุฒิสภาที่ไหนจะมีอำนาจสูง
ที่มาก็ต้องมีความยึดโยงกับประชาชนสูง

แต่ถ้าวุฒิสภาที่ไหนจะมาจากการแต่งตั้ง

ถ้าเราเหลือไปมองที่สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษ
เราจะเห็นนะครับว่าถึงแม้วุฒิสภาของเขาจะมาจากการแต่งตั้ง
แต่อำนาจของวุฒิสภาเขามีไม่เยอะ
ทำได้มากสุดคือกลั่นกรองกฎหมาย
หรือว่าชะลอร่างกฎหมายไว้แค่หนึ่งปี
ถ้าเราเหลือไปมองที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
เราก็จะเห็นนะครับว่าวุฒิสภาของเขาเนี่ยมีอำนาจเยอะมาก
ถึงขั้นสามารถถอดถอนประธานาธิบดีได้
แต่ที่เขาทำอย่างนั้นได้ก็เพียงก็เป็นเพราะว่า
เขามีวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
แต่พอเรามองย้อนกลับมาดูที่วุฒิสภาของไทยปัจจุบัน
เราจะเห็นนะครับว่าโครงสร้างอำนาจและที่มา
ของวุฒิสภาณปัจจุบันไม่ได้สอดคล้องกับหลักการนี้
เพราะในขณะที่วุฒิสภาของเรามีอำนาจล้นฟ้า
แต่กลับมีที่มาที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน

กับสสห้าร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้ง

มาจากการลงคะแนนของประชาชน สี่สิบ ล้านเสียง

ไม่ได้มาจากการลงคะแนนของประชาชนคนใดเลย

ใครจะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
สวหนึ่งคนเนี่ยจะมีอำนาจเท่ากับประชาชน เจ็ดหมื่น คน
แล้วใครที่สามารถควบคุมสวสองร้อยห้าสิบคนได้
จะมีอำนาจมากกว่าประชาชนทั้งหมด สิบเก้า ล้านคน

ความจริงก็ขัดกับมาตราสองของรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับ
ที่เขียนไว้ว่าเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย

สวชุดนี้ก็ยังมีอำนาจเยอะเป็นพิเศษอีก
ไม่ว่าจะเป็นการมาร่วมโหวตกฎหมายปฏิรูปประเทศ
อย่างเช่นพรบการศึกษาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อย่างเช่นมีอำนาจในการแต่งตั้งตุลาการสารรัฐมนูล
แล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระทุกคน
หรือแม้กระทั่งการยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

จะได้รับฉันธานุมัติจากประชาชนกี่ล้านคน
หรือว่าการเห็นชอบจากสสกี่ร้อยคน
แต่ในขณะที่อำนาจเยอะขนาดนี้นะครับ
เราลองวกกลับมาดูที่ที่มาของวุฒิสภาชุดนี้บ้าง
นะครับเพราะเราจะค้นพบครับว่าวุฒิสภาชุดปัจจุบัน
มีที่มาที่ไม่ยึดโยงประชาชน

หลายท่านที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาอยู่ในขณะนี้นะครับ
อาจจะเป็นที่ยอมรับในวงการของท่านก็ได้

ก็คือท่านไม่ได้มีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชน

จาก สองร้อยห้าสิบ คนนะครับมี สองร้อยสี่สิบสี่ ท่านในวุฒิสภาที่มาจากการจิ้มเลือกไม่โดยตรงก็โดยอ้อมจากคสช.เพื่อให้เข้ามาในสภานี้แล้วโหวตให้หัวหน้าคสช.กลับมาเป็นนายกอีกทีหนึ่ง
อีกหกคนนะครับอาจจะมาอยู่ในที่นี้ได้เพราะว่าเป็นผบ.เหล่าทัพ ซึ่งก็ตั้งคำถามสารพัดครับ
ว่ามันเหมาะสมไหมที่เรามีข้าราชการประจำที่มาควบตำแหน่งในนิติบัญญัติด้วย
แต่นอกจากที่มาของ สองร้อยห้าสิบ คนนี้นะครับอีกความวิปริตหนึ่งที่เราเห็น
ก็คือการตั้งคณะกรรมการสัญหาสิบคนเพื่อมาสรรหาสวสองร้อยห้าสิบคนนี้
ใช้งบประมาณประเทศเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ถ้าเราไปดูรายชื่อของคณะกรรมการสัญหาสวสิบคนนะครับ
เราจะค้นพบครับว่าสามในสิบนั้นแต่งตั้งพี่หรือว่าน้องตัวเองมาเป็นสว
แต่สมาชิกท่านไหนที่ฟังอยู่แล้วยังรู้สึกดีนะครับ
อย่างน้อยก็ยังมีอีกเจ็ดคนที่ไม่ได้แต่งตั้งพี่น้องตัวเองมาเป็นสว

เพราะในเจ็ดคนที่เหลือนั้นมีหกคนที่ไม่ได้แต่งตั้งพี่น้องมาเป็นสวก็จริง
แต่แต่งตั้งตัวเองมาเป็นสวเลย
ถ้าไม่มีอะไรที่ที่ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ชัดเจนไปกว่านี้แล้วนะครับ
ถึงปัญหาของเรื่องระบอบอุปถัมภ์และผลประโยชน์ทับซ้
ที่ผมมักได้ยินสมาชิกวุฒิสภาหลายคนอภิปรายว่าอยากจะให้ความสำคัญ
ด้วยอำนาจที่ล้นฟ้าและที่มาที่มีข้อกังขาขนาดนี้นะครับ
ผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนครับให้เรายอมรับก่อนในขั้นบันไดแรก
วุฒิสภาที่มีโครงสร้างอำนาจและที่มาแบบนี้
ไม่ควรจะมีที่ยืนอยู่ในระบอบในประเทศที่อ้างว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
พอเรายอมรับตรงนี้กันแล้วนะครับเราจึงไปสู่ประเด็นที่สอง
หรือว่าบันไดขั้นที่สองก็คือการมาเห็นตรงกันว่ารัฐสภาที่ดีที่สุด
คือรัฐสภาที่ไม่มีวุฒิสภา
ผมก็ได้ฟังการอภิปรายนะครับหลายครั้งที่ผ่านมาเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมก็เห็นความพยายามของหลายฝ่ายในที่นี้นะครับ
ที่พยายามจะเสนอแนวทางเพื่อปรับวุฒิสภาของเราให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
หลายฝ่ายนะครับก็เสนอให้มีการลดอำนาจแต่คงไว้ถึงสถานะสถานะของการเป็นสวแต่งตั้ง
ในขณะที่บางฝ่ายก็เสนอให้คงอำนาจหลายส่วนไว้แต่ไปปรับให้ที่มานั้นมาจากการเลือกตั้ง
แต่ไม่ว่าฝ่ายไหนจะเสนอทางไหนผมก็ไม่เห็นวุฒิสภารับทักข้อเสนอเลย
วันนี้ผมเลยกลับมาอีกข้อเสนอหนึ่งครับ
เป็นข้อเสนอที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของอคติที่มีต่อวุฒิสภาชุดนี้เป็นการส่วนตัว
แต่เป็นข้อเสนอด้วยหลักการที่ต้องการจะออกแบบโครงสร้างการเมืองไทยให้กระชับ
ก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แนวทางที่ว่านี้นะครับคือแนวทางของการหันมาใช้ระบบสภาเดี่ยว
ที่ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสภาเลย แต่เหลือแค่เพียงสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้ง
ผมคิดว่าแนวทางสภาเดี่ยวนั้นมีข้อดีหลักๆแบ่งเป็นสามประการที่ผมสรุปไว้ว่า
เป็นรัฐสภาที่จะถูกกว่าเรียบง่ายกว่าและทันสมัยกว่า
ข้อดีประการที่หนึ่งนะครับของแนวทางสภาเดี่ยวคือการช่วยประหยัดงบประมาณของประเทศ
ผมก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าถ้าเราเอาแค่เฉพาะเงินเดือนก่อน
แค่เงินเดือนของสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนบวกกับเงินเดือนของคณะทำงาน
ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ช่วยหรือผู้ชำนาญการ
เนี่ยเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของการมีวุฒิสภาอยู่เนี่ย
จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านบาทต่อปี
ถ้าเรารวมค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารจัดเลี้ยงค่าประชุมกรรมธิการ
รวมถึงค่าเดินทางเข้าไปเนี่ยผมมั่นใจครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย
ยังไงก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี
ว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีนั้นคุ้มค่าสำหรับการมีอยู่ของวุฒิสภาหรือเปล่า
แต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่จะได้มาฟังการอภิปราย
ของสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ที่พยายามจะโน้มน้าวให้ประชาชน
ที่ฟังอยู่ทางบ้านเห็นว่าทำไมเขาถึงต้องยอมจ่าย
หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีเพื่อเรามีวุฒิสภานั้นคงอยู่
ข้อดีประการที่สองของแนวทางสภาเดี่ยวนะครับคือความเรียบง่าย
การใช้ระบบสภาเดี่ยวนั้นจะเป็นทางออกที่เรียบง่ายและปกติที่สุด
ในการทำให้รัฐสภานั้นมีความยึดโยงกับประชาชนในกรอบของประชาธิปไตย
ต้องยอมรับว่าครับว่าถ้าเราต้องการจะมีวุฒิสภานั้น
การพยายามจะหาสมดุลระหว่างอำนาจและที่มาที่ผมได้กล่าวไว้
เป็นเรื่องที่ท้าทายมากไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือว่าในไทย
ประเทศนิวซีแลนด์ครับก็พยายามจะมีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง
และมีอำนาจน้อยแต่พอทำไปทำมาเขาก็ค้นพบครับ
ว่าการหากระบวนการแต่งตั้งที่ได้คนที่เป็นกลางทางการเมืองจริง
ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเขาก็เลยตัดสินใจยกเลิกวุฒิสภาไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ประเทศสวีเดนครับ ก็พยายามคล้ายๆกัน
คือการคงไว้ถึงวุฒิสภาที่มีอำนาจสูงแต่มาจากการเลือกตั้ง
แต่พอเขาค้นพบครับว่าเลือกตั้งไปเลือกตั้งมา
หน้าตาของวุฒิสภากับหน้าตาของสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้แตกต่างกันมาก
เขาก็เลยตัดสินใจยุบวุฒิสภาไปในปีในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
แม้กระทั่งในไทยเองครับการออกแบบวุฒิสภาให้มีอำนาจและที่มาที่สอดคล้องกัน

ครั้งที่เราอาจจะมาใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็นตอนรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
ที่มีวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
แต่วุฒิสภาชุดนั้นนะครับก็หนีไม่พ้นข้อคอรหา
ว่าเป็นตัวแทนที่มาจากกลุ่มการเมืองเดียวกัน
กับกลุ่มที่อยู่ใน ในสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งตรงนี้นะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้ไปเป็นทำให้วุฒิสภานั้นขาดความชอบธรรมในความเป็นประชาธิปไตย
แต่มันก็ชวนครับให้เรามานั่งคิดว่า
ถ้ามันเหมือนกันแล้วเราจะมีสองสภาไปทำไม
การใช้ระบบสภาเดี่ยวครับจึงเป็นทางเลือกที่เรียบง่าย
และทำให้เราไม่จำเป็นต้องเสียสองของแนวทางสมดุล
กับสิ่งที่เราพยายามหามาหลายสิบปีแต่ก็ไม่เคยหาเจอ
ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับประการที่สามของแนวทางสภาเดี่ยว
คือสภาเดี่ยวจะเป็นการออกแบบกระบวนการนิติบัญญัติที่ทันสมัย
และเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกมากกว่า
การคงไว้ซึ่งกระบวนการนิติบัญญัติที่ต้องผ่านทั้งสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาเนี่ย
อาจจะทำให้กฎหมายหลายตัวนะครับของประเทศ
ไม่มีความคล่องตัวเพียงพอในการปรับเปลี่ยนให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก
ในบรรยากาศที่เทคโนโลยีนั้นถูกคิดค้น ถูกเผยแพร่ และถูกทำลายล้างในอัตราที่รวดเร็วขึ้น
แต่ผมเชื่อครับว่าสมาชิกรัฐสภาหลายท่านในที่นี้ก็เห็นตรงกันกับผม
ถึงประโยชน์ที่จะได้จากการมีกระบวนการนิติบัญญัติที่รวดเร็วและกระชับ
แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ เองนะครับก็กำหนดให้กฎหมายสำคัญสำคัญ
อย่างเช่นการปฏิรูปประเทศหรือแม้กระทั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ย
ก็ถูกพิจารณาโดยสองสภาร่วมกันทีเดียวเสร็จแทนที่จะแบ่งเป็นสองขั้นตอน
สภาล่างก่อนไปสภาสูง ความผิดปกติของรัฐธรรมนูญหกสิบ
มันไม่ใช่การพยายามจะทำให้กระบวนการออกกฎหมายมันมีความกระชับหรือว่ารวดเร็วขึ้น
แต่ความผิดปกติของรัฐธรรมนูญหกสิบ คือการที่เรามี สองร้อยห้าสิบ คน
ที่มาจากการแต่งตั้งที่นั่งอยู่ในห้องนี้ปัจจุบัน
แต่นอกจากข้อดีสามข้อนี้แล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสรับฟังถึงข้อกังวลที่หลายท่านมีนะครับ
ว่าถ้าหากยกเลิกวุฒิสภาไปแล้วบทบาทที่วุฒิสภาเคยทำ
ใครจะมาเป็นคนทำ ผมก็เลยอยากจะขอใช้เวลาอีกสักนิดนึง
ในการพยายามจะคลี่คลายหรือทำให้ท่านสบายใจกับข้อกังวลเหล่านั้น
เพราะหากพิจารณาแล้วนะครับเราจะเห็นว่า
แต่ละสิ่งที่ท่านกังวลว่าเราจะสูญเสียไปหากจะไม่มีวุฒิสภาเนี่ย
ผมรับประกันเลยครับว่าเรามีกลไกอื่นที่สามารถมาทดแทนได้
และเผลอๆอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำ
บางท่านที่กังวลนะครับ ว่าการมีอยู่ของวุฒิสภาเนี่ยจำเป็น
เพื่อจะเปิดพื้นที่ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาชีพ
มาออกความเห็นเกี่ยวกับร่างกฎหมายผมก็เสนอครับ
ว่าถ้าเราอยากจะอัดฉีดความเชี่ยวชาญของคนในแต่ละสาขาอาชีพจริงๆ
ทำไมเราไม่ไปเพิ่มพื้นที่ในกรรมธิการระดับสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อเปิดพื้นที่ให้ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เนี่ยได้เข้ามาร่วม
ในกระบวนการออกกฎหมายตั้งแต่ต้นแทนที่จะมาปิดท้ายในกระบวนการกลั่นกรองกฎ
กลั่นกรองกฎหมายของวุฒิสภาปัจจุบัน
หลายท่านที่กังวลนะครับว่าวุฒิสภาเนี่ยควรจะมีอยู่เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัด
หลายจังหวัดที่อาจจะมีจำนวนประชากรน้อยและอาจจะมีจำนวนสสน้อย
ผมก็รับประกันเลยครับหลังจากพูดคุยกับพี่น้องประชาชนหลายคน
ว่าสิ่งที่หลายจังหวัดต้องการไม่ใช่การมีสวเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง คน
มานั่งอยู่ในที่นี้แต่สิ่งที่เขาต้องการคือการกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ท้องถิ่น
ให้เขามีผู้ว่าราชการจังหวัดที่สามารถเลือกด้วยตัวเองได้
จังหวัดของเขานั้นมีอำนาจในการบริหารจัดการตนเองได้
และถ้าหากท่านใดนะครับที่กังวลว่าวุฒิสภานั้นควรจะมีอยู่
เพื่อมาถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายรัฐบาล
ให้เพิ่มกลไกการตรวจสอบทงดุลอำนาจ
โดยการไปเพิ่มอำนาจของสอสอฝ่ายค้านที่ต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของรองประธานสภาหนึ่งตำแหน่ง
หรือว่าตำแหน่งประธานกรรมธิการที่มีความสำคัญ
ในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเช่นประธานกรรมาธิการงบประมาณ
ยิ่งไปกว่านั้นครับในโลกที่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร

มันก็ชวนคิดนะครับว่ากลไกการตรวจสอบถวงดุลอำนาจรัฐบาล

มันอาจจะไม่ใช่การที่เราไปหวังพึ่งบุคคลสองร้อยคนในสภาอีกต่อไปแล้ว
แต่การที่เราไปติดอาวุธประชาชนโดยตรงให้สามารถตรวจสอบรัฐบาลได้
ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลการดำเนินงานของรัฐ
ที่ละเอียดและที่ละเอียดอ่อนขึ้น

คนที่ออกมากล้าเปิดโปรงการทุจริต

ท่านสังเกตไหมครับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เนี่ยในแต่ละครั้งที่รัฐบาลชุดปัจจุบันมีการถอยเรื่องร่างกฎหมาย

ไม่ว่าจะเป็นการชะลอการซื้อเรือดำน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการปรับเกณฑ์การกระจายวัคซีนไฟเซอร์

มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการทักท้วงของสมาชิกวุฒิสภาในที่นี้นะครับ
มันเกิดขึ้นจากการทักท้วงของประชาชนบนท้องถนนและใน

ที่มันเสียงดังจนรัฐบาลนั้นไม่สามารถ เพิกเฉยได้

เป็นข้อกังวลที่ทางผมและทีมนั้นก็ยินดีรับฟัง
แล้วก็ยินดีทำทุกวิถีทางเพื่อพยายามจะคลี่คลาย

ให้จับตาดูความจริงใจของสมาชิกวุฒิภาบางคน

ใครก็ตามนะครับที่หยิบยกหยิบยกข้อกังวลเหล่านี้ขึ้นมา
แต่ยังออกตัวปกป้องวุฒิสภาในรูปแบบที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
ผมขออนุญาตตั้งคำถามถึงความจริงใจของท่าน
พอถ้าเกิดท่านอ้างนะครับว่าประเทศเราต้องมีสว.
เพื่อเปิดพื้นที่ผู้เชี่ยวชาญจากแต่ละสาขาวิชาชีพ
และท่านรับได้ยังไงครับกับวุฒิสภาปัจจุบัน
ที่ในสองร้อยห้าสิบคนนะครับมีเกือบครึ่งครับ
ที่ประกอบแค่สองอาชีพก็คือทหารและก็ตำรวจ

เพื่อให้เป็นตัวแทนของจังหวัดที่มีประชากรน้อย
และท่านรับได้ไงครับกับวุฒิสภาชุดปัจจุบัน
ที่ออกโรงปกป้องรัฐมนุนหกศูนย์
ที่ไม่มีการพูดถึงการกระจายอำนาจแม้แต่คำเดียว

เพื่อมาถ่วงดุลรัฐบาลก็ต้องถามกลับไปครับ

ที่ให้ท้ายและรับรองแทบจะทุกการกระทำ
และทุกมติของรัฐบาลชุดนี้

ถึงการลุกฮือของสมาชิกวุฒิสภาในการถ่วงดุลรัฐบาล
คือตอนที่สสฝ่ายรัฐบาลและสสฝ่ายค้าน
ร่วมกันเสนอให้ตัดอำนาจของท่านในการเลือกนายก

อาจจะฟังดูเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในรัฐสภาไทย
แต่หากดูบริบทโลกเราจะเห็นได้นะครับ
ว่าระบบสภาเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ปกติมาก

ถ้าเราสำรวจประเทศทั่วโลกที่เป็นประชาธิปไตย

แล้วก็เป็นระบบรัฐสภาที่ไม่ใช่ระบบประธานาธิบดี
เราจะเห็นครับว่าในบรรดาประเทศเหล่านี้
ในสามของประเทศเหล่านั้นก็เลือกใช้ระบบสภาเดียว
สภาเดียวจึงเป็นทางเลือกหลัก สภาคู่ต่างหากครับ

เพราะฉะนั้นคำถามที่เราต้องมาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับ

แต่มันเป็นคำถามที่สมาชิกรัฐสภาคนไหน

ว่าทำไมถึงต้องมีสว.

คือการยกเลิกแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

และแผนปฏิรูปประเทศไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นประโยชน์นะครับ
ของการดำเนินนโยบายที่มีความต่อเนื่องหรือการบริหารประเทศอย่างมียุทธศาสตร์
แต่หากผมจะขออนุญาตยืมคำพูดของนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งมานะครับ
ท่านได้กล่าวไว้ครับว่าการทำการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย
เปรียบเสมือนกับยุทธศาสตร์ที่ทำตามก็พังไม่ทำตามก็ผิดครับ
ทำตามก็พังอย่างไรนะครับการที่เราบอกว่า
การเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จะทำให้ประเทศพังเนี่ย
ไม่ได้เป็นการดูถูกดูแคลนของผู้เชี่ยวชาญที่ออกแบบหรือว่าเขียนแผนนี้ขึ้นมา
จริงอยู่นะครับว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ถูกแต่งตั้งโดยขอสช.
ก็มีหลายส่วนครับที่สมควรจะถูกวิจารณ์
เพราะว่าใน สามสิบห้า คนที่อยู่ในคณะกรรมการนั้นมีถึง สิบเอ็ด คนนะครับที่เป็นทหารหรือตำรวจ
มีภาคธุรกิจอีกเก้าคนแต่แทบจะไม่มีตัวแทนของฝ่ายภาคประชาชนหรือฝ่ายวิชาการเลย
จริงอยู่นะครับว่ากระบวนการรับฟังความเห็นจากภาคประชาชนก็ถูกรวบรัด
ถึงขั้นที่ว่านะครับเรามีกฎหมายพรบยุทธศาสตร์ชาติที่ออกมาในปี

ว่าให้ถือว่ายุทธศาสตร์ชาตินั้นได้รับฟังความเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยการอ้างอิงกระบวนการรับฟังความเห็นที่เกิดขึ้นสองปีก่อนกฎหมายจะออกมาด้วยซ้ำ
แล้วก็จริงอยู่ครับว่าเนื้อหาของเนื้อหาของแผนก็มีหลายส่วน
ที่อาจจะชวนตั้งคำถามได้ไม่ว่าจะเป็นการขาดการจัดลำดับความสำคัญ
ของสิ่งที่ควรจะทำก่อนทำหลังหรือการขาดความกล้าหาญและความทะเยอทะยาน
ที่จะตั้งเป้าหมายตัวชี้วัดให้กับประเทศที่มันไปไกลกว่าสิ่งที่ประเทศไทยเราเคยทำมาได้แล้ว
แต่ผมเรียนแบบนี้นะครับว่าถึงองค์ประกอบของคณะกรรมการจะเก่งกาจแค่ไหน
ถึงกระบวนการรับฟังความเห็นจะกว้างขวางแค่ไหน หรือเนื้อหาของแผนจะดีเลิศแค่ไหน
การพยายามจะกำหนดเส้นทางของประเทศไว้ล่วงหน้าถึง ยี่สิบ ปี
แต่ในโลกที่มีแต่ความผันผวนความไม่แน่นอนความซับซ้อนและความคลุมเคลือ

อย่าว่าแต่ ยี่สิบ ปีนะครับ แค่ สอง ปีผมว่าก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
เมื่อสองปีที่แล้วใครจะคิดครับว่าโลกเราจะเผชิญวิกฤตโควิด
ที่มาสร้างความสูญเสียให้กับประเทศเราและชีวิตของประชาชนได้ขนาดนี้
เมื่อเรามาคำนึงถึงทรัพยากรที่เราต้องอัดฉีดเข้าไปนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำค่าใช้จ่ายด้านธุรการ
หรือว่ามันสมองและแรงของข้าราชการเก่งๆหลายๆคนที่ต้องเสียไปกับภารกิจตรงนี้
ผมจึงเกรงครับว่าการมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีอยู่นั้น
เป็นอะไรที่ได้ไม่คุ้มเสีย
แต่ถึงแม้จะมีใครในที่นี้นะครับมองต่างจากผม
แต่เห็นว่าการเดินตามยุทธศาสตร์ชาตินี่แหละจะทำให้ประเทศไม่พัง
สิ่งที่น่ากังวลกว่านะครับก็คือยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเนี่ย
เป็นยุทธศาสตร์ที่ถ้าไม่ทำตามแล้วผิด
ถ้ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นสิ่งที่มีอยู่เฉยๆแต่เปล่าประโยชน์

เพราะเราเสียมากที่สุดก็คือเสียแรงและเสียเวลา
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าคือการที่รัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ
ให้เราสามารถลงโทษรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้
หากไม่กระทำตามยุทธศาสตร์ชาติถึงขั้นที่สามารถขับรัฐมนตรี
ออกจากตำแหน่งได้ ถ้าเรามองลึกเข้าไปในกลไกนี้อีกนะครับ
เราจะค้นพบครับว่าองคาพยพที่ถือดาบ
ในการสามารถยื่นฟ้องร้องหรือว่าพิพากษาว่าใครทำตามยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่นั้น
ก็ล้วนเป็นสถาบันทางการเมืองที่ปัจจุบันนั้นระบอบประยุทธ์สามารถควบคุมได้
ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ว่าจะเป็นปปช.
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับที่ตอนแรกดูเหมือนจะเปล่าประโยชน์ก็ดูมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลย
แต่ไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับการออกแบบนโยบายให้ก้าวทันโลกนะครับ
แต่เป็นประโยชน์ในฐานะเครื่องมือของระบอบประยุทธ์ในการสืบทอดอำนาจ และก็การเล่นงานคู่แข่งทางการเมือง
การมีอยู่ของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับจึงเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่กำลังล็อกคอประเทศ
การยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จะไม่ทำให้ประเทศนั้นโกลาหลหรือไร้ทิศทาง
แต่จะทำให้รัฐบาลนั้นมีความยืดหยุ่นในการออกแบบและก็นำเสนอนโยบาย
สอดรับกับสถานการณ์และวิกฤตในแต่ละช่วงเวลา

เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินคุณภาพของนโยบายผ่านสนามเลือกตั้ง

ไม่ว่าจะเป็นข้อสามเรื่องศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
หรือว่าข้อที่สี่เรื่องมาตรการในการป้องกันการรัฐประหาร
แต่ผมเพียงอยากจะย้ำนะครับว่าข้อเสนอทั้งหมดนี้นะครับ
ทั้งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เป็นข้อ

แต่เป็นข้อเสนอที่ปกติมากในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย
ก่อนจะทิ้งท้ายนะครับผมอยากจะชี้แจงอีกประเด็นหนึ่งที่ผมทราบมา
หลายท่านนะครับอาจจะมีความกังวลว่าในเมื่อเรามีร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขระบบเลือกตั้งไป
เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วที่รอลงพระปรมาพิไทยอยู่
และเหลือบมาเห็นครับว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรานั้น
ยังเขียนถึงระบบเลือกตั้งที่เป็นระบบเลือกตั้งที่ใช้ในรัฐธรรมนูญหกสิบ เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ
ผมอยากจะให้ท่านสบายใจได้นะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะปรับระบบเลือกตั้ง
เพียงแต่ว่าเราร่าง ร่างรัฐธรรมนูญนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งโดยรัฐสภาในที่นี้
เพราะฉะนั้นทางเราก็ในเชิงหลักการยินดีครับ
ที่จะแก้ไขระบบเลือกตั้งในวาระที่สองในชั้นกรรมาธิการ
ให้เป็นเหมือนกับร่างระบบเลือกตั้งที่แต่ละท่านนั้นได้โหวตผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ท่านประธานและสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ
ทางเราขอปิดท้ายนะครับด้วยการย้ำอีกครั้งหนึ่ง

ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดของรัฐธรรมนูญหกสิบแน่นอน

ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์

จะมีสมาชิกรัฐสภาบางท่านที่จะพยายามครับ

มันดูเป็นเหมือนการพยายามจะเอาชนะทางการเมือง

ไม่ได้ต้องการโจมตีใครในฐานะตัวบุคคลครับ
เราแค่ต้องการรื้อระบบที่มันไม่เป็นธรรมต่อสังคม

ต้องเสียเปรียบเลยสักคน ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เรานะครับไม่ได้ต้องการจะตอบสนองฝ่ายซ้าย

แต่เราต้องการสร้างระบบการเมืองที่เป็นกลางกับทุกความฝัน

ก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในการกำหนดอนาคตของประเทศตัวเอง

ไม่ว่าจะฝักฝ่ายอุดมการทางการเมืองแบบไหน

ระบบที่เป็นกลางนะครับที่ทุกคนไม่ว่าจะมีอำนาจมากน้อยแค่ไหน

โดยสารรัฐมนูลและก็องค์กรอิสระที่เป็นกลางจริง
และก็ระบบที่เป็นกลางนะครับที่ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครในประเทศนี้นะครับ
ก็ต้องอยู่ภายใต้การบังคับใช้ของกฎหมายทุกฉบับ
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติด้วยมาตรฐานเดียวกัน
การกระทำของรัฐบาลในช่วงภายใต้ระบอบประยุทธ์ที่ผ่านมานะครับ
ที่พยายามจะทำลายระบบที่เป็นกลางแบบนี้ก็
ที่เป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนและความศรัทธาต่อสถาบันทางการเมืองต่างๆข้อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับจึงไม่ได้เป็นการทำลายล้างสถาบันทางการเมืองใดๆที่ท่านหวงแหนแต่กลับจะเป็นการพยายามคืนศักดิ์ศรีให้กับสถาบันเหล่านั้น
การปรับสู่ระบบสภาเดี่ยวไม่ได้จะทำร้ายกลไกตรวจสอบถ่วงดุลของ การปรับสู่ระบบสภาเดี่ยวไม่ได้จะทำลายกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลของรัฐสภา
แต่กลับจะทำให้รัฐสภานั้นกลับมาเป็นความหวังของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง

การปฏิรูปสารรัฐมนูลครับก็ไม่ได้จะทำลายความเป็นอิสระของระบบตุลาการ
แต่จะทำให้ประชาชนนั้นกลับมาเชื่อมั่นในความเป็นกลางของคำวินิจฉัยศาลอีกครั้งหนึ่ง
การปฏิรูปองค์กรอิสระก็ไม่ได้ทำให้กกตหรือปปชนั้นไร้น้ำยา
แต่จะทำให้องค์กรอิสระเหล่านี้มีความกล้าหาญมากขึ้นในการตรวจสอบรัฐบาลทุกฝ่าย
การยกเลิกแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ก็ไม่ได้จะทำให้ข้าราชการขาดทิศทางในการทำงาน
แต่จะทำให้ข้าราชการนั้นมีเวลาและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
แม้กระทั่งการตั้งผู้ตรวจการกองทัพนะครับ ก็ไม่ได้จะทำให้กองทัพนั้นขาดเกียรติยศ
แต่จะทำให้กองทัพนั้นได้มีโอกาสพิสูจน์กับประชาชนครับ
ว่าเขาสามารถดำเนินการได้อย่างมืออาชีพโดยไม่ถูกแทรกแซงจากการเมือง
แต่ถ้าพูดให้ถึงที่สุดนะครับแม้กระทั่งการรื้อระบอบประยุทธ์นะครับ
ก็ไม่ได้จะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นหมดอนาคต แต่จะเปิดโอกาสครับ
ให้เขาสามารถกลับมาเป็นนายกได้อย่างสง่าผ่าเผยมากขึ้น
ถ้าเขาสามารถชนะได้ในการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมจริง
ความจริงแล้วนะครับการรักษาศรัทธาในสถาบันทางการเมืองใดๆก็ตาม
มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอกครับจากการหยุดอยู่กับที่
แต่มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อสถาบันนั้น ก้าวเดินไปพร้อมกับเข็มเข็มนาฬิกา
หมุนไปตามความต้องการของประชาชน
แต่นอกจากจะคืนศักดิ์ศรีกับสถาบันการเมืองแล้วนะครับ
หัวใจสำคัญจริงๆของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คือการต้องการสร้างระบบการเมืองที่ไว้วางใจประชาชน
ระบบที่ไว้วางใจประชาชนครับให้เขามีสิทธิ์เลือกผู้นำของตัวเอง
โดยไม่ต้องมีสวสองร้อยห้าสิบคนเข้ามาร่วมเลือกด้วย
ระบบที่ไว้ใจประชาชนครับให้เขาเลือกนโยบายที่แต่ละพรรคการเมืองนำเสนอเอง
และลงโทษพรรคการเมืองเองถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำตามนั้นได้จริง
ระบบที่ไว้วางใจประชาชนให้เข้ามาแก้ทุกวิกฤตทางการเมืองด้วยกันเอง
ผ่านกลไกรัฐสภาโดยไม่ต้องให้ทหารนั้นเข้ามายึดอำนาจ
และอ้างว่าที่ทำมาทั้งหมดนั้นเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ผมเลยอยากปิดท้ายครับในการเชิญชวนสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน

ไม่ว่าท่านจะไว้วางใจผู้สนับสนุนอื่นท่านผู้สนับสนุนท่านอื่นหรือไม่

สิ่งที่สำคัญในวันนี้คือการที่ท่านไว้วางใจประชาชน
และโหวตรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพื่อสร้างระบบการเมืองที่ไว้วางใจประชาชน
และถึงแม้ท่านอาจจะยังไม่เห็นด้วยกับผมนะครับ

อยู่บนพื้นฐานของการไว้วางใจประชาชน

ท่านไว้ใจท่านเลือกไว้วางใจประชาชนแค่ครั้งเดียวก็พอ
ให้เขาสามารถตัดสินเรื่องร่างแก้ไขรัฐมนูญฉบับนี้ได้
ด้วยเสียงของเขาเองในการจัดทำประชามติ

ว่าถ้าเกิดร่างนี้สามารถผ่านการวิจารณา ผ่านการพิจารณาสามวาระของรัฐสภาได้
ยังไงก็ต้องมีการจัดทำประชามติให้คนไทยทั่วประเทศ
สามารถลงคะแนนเสียงได้ว่าสนับสนุนเห็นด้วย
หรือไม่เห็นด้วยกับร่างแก้ไขนี้

ผมขอนะครับ ท่านไว้วางใจประชาชนเถอะครับ

จะเห็นนะครับว่าตลอดการอภิปรายที่ผ่านมา

มาอ้างว่าตัวเลขนี้เป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ

ท่านก็ควรจะหยุดหยิบยกตัวเลข สิบหก ล้านเสียง

มาบอกว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ

ว่าเสียงส่วนใหญ่ของประเทศคิดกันคิดกันอย่างไร

คือการรับหลักการร่างแก้ไขรัฐมนูล

ที่จะตัดหน้าประชาชนแล้วก็มาโหวตไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้

จะถูกจดจำจะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย

จะถูกบันทึกและจะถูกจดจำ

ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจประชาชน
ผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ครับ